ไปไปต่อเนื่องเลยนะคะใครชอบทานขนมเบื้องบ้าง
ชอบไหมชอบไหมพาไปทานขนมเบื้องสูตรโบราณ
แล้วครีมเขานะหอมหวานมันมากแล้วรสไม่หวานแหลมนะคะ
พาไปที่นี่ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดเลยนะคะ
เขาบอกว่าขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่า
คุณแป้งก็กรอบอร่อย ซื้อไปนานนะไปแช่ตู้เย็น

สองเจ็ดเนี่ยเขามีที่มาที่ไปนะจ๊ะคือปีที่เขาเปิดร้านสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
เขาก็เลยตัดแค่สองเจ็ดมามาแปะ
ตายแล้วใช่เหรอก๊อฟใช่เหรอก๊อฟ
เจ้าของร้านก็คือคุณเอกวัตรเอี่ยมซิริแล้วก็คุณจิราทิพย์ศรีหโชธนะคะ
แล้วบอกว่าขนมเบื้องร้านนี้ได้สูตรมาจากคุณแม่
ที่สืบทอดมาจากคุณทวดอีกทีหนึ่งนี่เขาเปิดเป็นเจเนอเรชั่นที่สามแล้วนะ
รุ่นที่สามแล้วจ้ะขนมเบื้องของร้านสองเจ็ดเนี่ยก็มีแป้งมีน้ำตาลมีไข่
ส่วนใหญ่ก็จะผลิตกันเองหมดส่วนรสชาติน้ำตาลที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว
สั่งตรงมาจากอำภาวานะคะก็จะให้รสชาติที่กลมกล่อมจะหวานหวานแต่ไม่แหลมนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะติดอกติดใจในรสชาติแล้วครีมพี่เบิร์ตชอบครีมเน้นใช่ไหม
ครีมที่นี่เขาไม่เหมือนใครนะ ไม่หวานมากแต่มันจะมันนิดยังไงฮะ
มันจะมันนิด แล้วฝอยทองมะพร้าวโอ้ย นั่นแหละค่ะ
ส่วนแป้งที่มาทำขนมเบื้องก็จะมาจากข้าวเจ้าผสมกับสูตรของที่บ้านเขานะคะ
เขาขายกันราคาไม่แพงค่ะชิ้นละห้าบาท หรือลูกค้าที่จะสั่งแบบยกแพ็คใส่กล่องกลับบ้านเนี่ยครับ
ก็คุณแพ็คหนึ่งเก็บไว้ได้นานนะถ้าเกิดว่าจะทานหลายวันนะคะ
เอาเข้าตู้เย็นปิดฝาให้สนิทตัวแป้งก็จะไม่แข็งจนเกินไปรสชาติก็จะเหมือนเดิม
ประหนึ่งเหมือนว่าเพิ่งเอาออกมาจากเตาอะค่ะ
คือแยกเป็นกล่องให้เราเอาไปทำเองที่บ้านก็ได้
ใช่กล่องหนึ่งนะคะถ้าเป็นกล่องเล็กก็จะมีสิบสองชิ้นราคาหกสิบบาทกล่องใหญ่ก็ยี่สิบสี่ชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
นี่เด็กสนุกนะเนี่ย เออนะซื้อไปให้ลูกสาวไหม นะคะ เอ้ยเขาท่า ครับ
ใครที่แวะไปจังหวัดเลยนะคะอยากชิมขนมเบื้องร้านสองเจ็ดก็อุดหนุนกันได้นะคะ
ที่ร้านเขาบอกว่าเป็นร้านข้าวเปียกปากหมาตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ร้านนี้ร้านดัง ร้านเปิดตั้งแต่เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงบ่ายสองของทุกวันค่ะอืม ครับ
ซอยโรบอต เขาไปจอดอยู่หน้าร้านเขาเก็บปากหมาใช่ไหม
ข้างร้านข้างร้านอยู่ในซอยโรโรบอตอ๋อคือเอารถไปจอดขายตรงนั้นเลย
ใช่ คุณผู้ชมฮะถ้าเกิดเราสามคนตัวใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะของกินมันเยอะ ครับ อร่อย
อร่อยจริงนี่ขนาดแค่อ่านนี่ก็อร่อยแล้วอะ เออ ครับ มี คือน้ำลายด้วยนะ